ที่ด้านหลังวอเขาบอกว่าภาวะจริงเหตุการณ์นี้
เมื่อมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะถูกคนลักษณะใช้เอาปืนมาจี้ให้จอดรถ
แล้วเธอถูกมัดแขนมัดขาแล้วเอาไปทิ้งกลางทุ่งนา
ในรถที่เธอขับมาเอง แล้วเธอก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ครับ
จนกระทั่งมีพลเมืองดีเนี่ยไปพบเจอเหตุการณ์เข้า
เหตุการณ์นี้คือหลายคนก็อาจจะกำลังตั้งข้อสงสัยว่ามันจริงหรือไม่
อย่างไรตำรวจเนี่ยกำลังสอบสวนอยู่นะคะ
แต่สภาพของเธอเป็นแบบนี้อย่างที่เห็นเธอถูกมัดจริงค่ะ
แล้วคนที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยนะคะก็แจ้งเจ้าที่ตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ
มีอาการสลึมสลือด้วยทีนี้คำให้การของเธอในช่วงแรกที่เจ้าหน้าที่ไปเจอ
ดูเหมือนสลึมสลือเธอบอกอย่างหนึ่งว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามเธอ
แต่พอตอนหลังพาตัวเธอไปส่งโรงพยาบาลเหมือนกับเธอเริ่มได้สติ
แล้วเธอก็เหมือนพูดคล้ายกันแต่เรื่องมันเปลี่ยนไปนิดนึง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะคุณผู้ชมคะตรงบริเวณถนน
ที่มันเป็นทางเปลี่ยวตรงนั้นอยู่ที่ตำบลหนองแวงค่ะอำเภอเมืองร้อยเอ็ด

สภาพเธอต้องนั่งพิงอยู่กับล้อรถกระบะคันนั้น

แต่ว่าจับใจความได้อย่างหนึ่งคือเธอเล่าแบบนี้
เป็นแม่ค้าขายปลาทูอยู่ที่ตลาดสดแห่งหนึ่งค่ะ
เธอมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอศรีสมเด็จนะคะ
สายของเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ขับรถกระบะมาเพียงลำพังมาจากร้านถ่ายเอกสารนะคะ
แล้วมีผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังมา
ก่อนที่ชายสองคนนั้นจะขี่รถมาปาดหน้ารถของเธอ
แล้วปล่อยบอกให้เธอจอดรถ
หลังจากนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งขึ้นมาจับตัวเธอมัดมือมัดเท้า
ขับมาจนถึงตำบลหนองแวงอำเภอเมืองร้อยเอ็ด

คนร้ายชิงเงินสดไปประมาณสี่หมื่นบาท
มีแหวนทองสองวงน้ำหนักรวมหนึ่งบาทด้วย
ก่อนที่จะมัดมือมัดเท้าเธอแล้วทิ้งเธอเอาไว้บนรถนะคะ
คนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์นั่นแหละหลบหนีไป
ทีนี้คนที่ไปเจอค่ะเป็นพ่อลูกคู่หนึ่ง
โดยท่านหนึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ก็บอกแบบนี้บอกว่าขับรถมาตะเวนรับซื้อของเก่า
แล้วอยู่ดีก็ไปเจอผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เหมือนเปิดประตูลงมาจากรถแล้วล้มลง
ทีแรกเห็นตกใจไม่กล้าเข้าไปช่วย
แต่พอเห็นว่าเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้ถูกมัดมือมัดเท้า
เลยตัดสินใจลงไปช่วยค่ะ

หลายขั้นแล้วมีคนซอยฝึกมัดแขน
ท่านนี่กับว่ากล้าตอนแรก โทรหาตำรวจก่อน ค่ะบ่ได้ค่ะบ่ได้คำว่า ไอ้ว่าตำรวจบอกว่าเราถึงแล้วพาตัวมามุนูประกาศลงจากเพื่อนเนี่ยสอยแหวนเงินทองแล้วอะในกระเป๋าตังค์ ค่ะ

พอนำตัวทางด้านของนางสิริรักษ์เนี่ย
ไปส่งโรงพยาบาลเหมือนเธอเริ่มได้สติมา
แต่เธอพูดในลักษณะว่าตอนเธอขับรถมา
มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มคนยืนอยู่กันหลายคนริมถนน
แล้วโบกรถให้เธอจอดก่อนจะใช้ปืนเนี่ยจี้แล้วขึ้นมาบนรถ
แล้วกระทำการเนี่ยโดยการปล้นทรัพย์เธอไปหมดเลย
แล้วก็บังคับให้ขับรถไปตามทาง
คือเรื่องราวเดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบอีกทีนึงนะคะ

ไม่แน่ใจว่าเธอถูกมอมยาด้วยหรือเปล่า
ติดต่อสามีของนางสิริรักษ์ได้นะคะ
ก็เดินทางมาที่เกิดเหตุแล้วบอกกับทีมข่าวแบบนี้
บอกว่าภรรยาบอกผมว่าจะออกมาถ่ายเอกสาร

จนกระทั่งมาเกิดเหตุก็ตกใจเหมือนกัน
ว่าทำไมถึงถูกลักพาตัวไปชิงทรัพย์
ก็โชคดีที่มีคนมาช่วยเหลือเอาไว้ได้

ตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวคนร้าย